ช่วงเย็นวันนี้นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับซาอุดิอาระเบียค่ะ
ซึ่งอาเกียระนิชิโนหัวหน้าภูมิสอนก็บอกนะคะ
ว่าซาอุดีอาราเบียเป็นหนึ่งชาติที่มีความแข็งแกร่ง
นอกจากนี้เรื่องของสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง
ก็ต้องรอการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายค่ะ

อาเกียระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
พาทีมลงฝึกซ้อมใช้เวลาในการฝึกซ้อมไปประมาณเจ็ดสิบนาทีด้วยกัน

ซึ่งกุญสือชาวญี่ปุ่นก็ได้เปิดเผยว่า
ณตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาพที่พร้อมค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะต้องรอตัดสินใจขั้นสุดท้าย
ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เล่นต่อเนื่องในสองเกมแรก
หรือผู้เล่นตัวสำรองที่ลงไปในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะคะ
เนื่องจากว่าทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกันทั้งหมด
จากตะวันออกกลางค่ะแล้วก็มีความแตกต่างจากอิรักและบาเรนนะคะ
ที่ทีมชาติไทยเจอมาในรอบแบ่งกลุ่ม
รวมถึงยังบอกอีกด้วยว่าหลายปีที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างดีด้วยค่ะ
ขณะที่สุพนัทเหมือนตานะคะกองหน้าทีมชาติไทยที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้บอกค่ะว่า
ทุกคนพร้อมเต็มที่สำหรับเกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบีย

ว่าเกมวันนี้นะคะจะมีการจัดตัวผู้เล่นแบบนี้หรือเปล่าแต่นี่คือการคาดการณ์นะคะผู้รักษาประตูค่ะน่าจะเป็นกรพัฒน์นารีจันทร์ค่ะที่โชว์ฟอร์มได้ดีตลอดสามเก
แบ่งกลุ่มนะคะแบ็คขวาเป็นมีโชคมหาสรานุกูลที่ได้พักในเกมนัดเสมอกับอิรัก
ก็จะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งค่ะ
ส่วนเซนเตอร์ฮาฟในเกมเย็นวันนี้นะคะคาดว่าน่าจะกลับมาใช้ชินภัทรลีออกกับสิงคารพรมสุภะเช่นเดิมค่ะ
ส่วนแบ็คขวานะคะธิดาธรอักษรศรีที่โชว์ฟอร์มได้ดีตลอด สาม เกมที่ผ่านมาก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงค่ะ
มิดฟิลด์คู่กลางนะคะในเกมเย็นวันนี้นะคะก็น่าจะ เป็นการจับคู่กันอีกครั้งของกฤษดากาแมนกับสรวิทย์พานทองค่ะ
ขณะที่เริมเส้นฝั่งซ้ายและขวา
ก็จะใช้สุภโชคสารชาติแล้วก็สุพนัทเหมือนตา
โดยน่าจะใช้วรรณชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
คอยปั้นเกมรุกนะคะอยู่ด้านหลังเบนเดวิส

ขณะที่ซาอุดีอาราเบียเป็นอับดุรามานการีฟนะคะ
ดูจากสถิติสุพนัทนะคะยิงไปทั้งหมดสิบครั้ง

แล้วก็เป็นสองประตูยังไม่ได้แอสซิสเลย
ในเวลาการลงสนาม สองร้อยสี่สิบเอ็ด นาที
ขณะที่การีบนะคะก็มีโอกาสยิงทั้งหมดสองครั้ง

แต่ว่าเป็นประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ยังจ่ายให้เพื่อนทำประตูได้อีกหนึ่งลูกด้วยกันค่ะ
ในเวลาในการอยู่ในสนามก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด นาทีค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะพิชชาอุชาค่ะ

เรียกไปร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่บอกนะคะว่า
นิชิโนเป็นกุญสือที่เข้าใจตัวนักเตะ
แล้วก็สามารถดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมา
ทำให้ทุกคนสามารถเล่นร่วมกันเป็นทีมได้ค่ะ
เขาเค้นในเรื่องเกมลุก

แล้วก็ร่วมเล่นด้วยกันภายในทีมเพื่อนในทีมเลยครับน้องเขาก็ทำหน้าที่
อยากให้มีผลงานที่แบบว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ตื่นตาขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ทำเพื่อทีมชาติทีมชาติไทยให้มันดีที่สุด

วันนี้นะคะจะแข่งขันเจอกับซาอุดีอาราเบียนะคะ
เวลาห้าโมงสิบห้านาที
ก็แข่งขันกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ